คุณผู้ชมเห็นด้วยกับดิฉันไหมว่าช่วงนี้ รายได้หายแต่รายจ่ายเท่าเดิม ครับ

หลายคนก็ต้องปรับตัวดิฉันไปนั่งอ่านข่าว

เมื่อก่อนเขาเคยได้เงินเป็นเดือนหนึ่งเกือบแสนเลยนะ

แล้วก็ต้องมาล้างแอร์ตัวหนึ่งสามร้อยกว่าบาท
เดือนนึงมารับเงินเกือบสองหมื่น

ผู้หญิงคนนี้เธอเป็นแอร์โฮสเตสค่ะ
อยู่ที่จังหวัดอุดรธานี
เธอเนี่ยนะบอกว่าตอนนี้บริษัทไม่มีไม่มีงานให้ทำอะ

แล้วดูสิเธอไม่อายทำกินไม่หมินเงินน้อย
มาทำหมูทอดเนื้อทอดแดดเดียวขายในช่วงนี้นะคะ
สาวสวยคนนี้คือคุณศาสิมนชำนาญสาร
เป็นแอร์โฮสเตจชาวอุดรธานีค่ะ
เธอก็บอกว่าเธอทำงานเป็นพนักงานต้อนรับในสายการบินในประเทศ
มี รสชาติใหม่ ตอนนี้ทีนี้พอสาย การบินต้องหยุดให้บริการเนี่ย

ตกใจนะตกใจแล้วไม่คิดว่ามันจะรุนแรงขนาดนี้

อย่างที่บอกไงว่ารายได้หายแต่รายจ่ายเท่าเดิม
แต่อย่างหนึ่งที่เธอมีเนี่ยคือสติค่ะคุณผู้ชม
เธอคิดหาทางออกแล้วก็อะเรายังพอมีความสามารถอยู่
เรายังมีหนึ่งสมองสองมือสองเท้า
ก็เลยผันตัวเองมาเป็นแม่ค้าออนไลน์
รอให้ทุกอย่างกลับเข้าสู่ภาวะปกติ
แล้วแน่นอนค่ะมันเกิดผลกระทบกับทุกอย่างจริง
แต่เธอบอกว่าเธอก็ต้องปรับตัวเอง
เพื่อให้ชีวิตเธอและครอบครัวอยู่ได้
จะได้มากได้น้อยก็ขอให้ได้ทำ
แล้วก็ไม่คิดจะอายทำกินด้วยนะคะ
อยากให้คุณผู้ชมฟังตอนที่เขาไลฟ์
เมื่อกี้เห็นแบบมีโชว์เงินค่าขายหมูปิ้งค่าเนื้อทอดด้วย

ได้เนาะช่วงนี้ก็อยู่บ้าน สวัสดีค่ะ ออก มาส่งของค่ะแต่เช้าเลย อวดอวดอวด เออไป เป้าไลฟ์ไปโลด สู

เนื้อแดดเดียวแล้วก็ยาสีฟันแฮวอนด้วย

ไม่เช้ามากสิบโมงครึ่งแล้ว
รับตังค์เลยตื่นมา
เดี๋ยวยังไงรบกวนบอก เออนั่นแหละ
พอดีส่งในพื้นที่ค่ะ

อันนี้คุณพ่อ ข้างหน้าเป็นน้องชายกับน้องสะใภ้ค่ะ

จ้า หมูแดดเดียวทอด สูตรที่บ้านเราเอง
สูตรโบราณสูตรไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
ของคุณยายและคุณแม่ๆนะคะ

แล้วก็มีเนื้อรสดั้งเดิม สองร้อย กรัม หนึ่งร้อย บาท
มีรสชาติใหม่ตอนนี้เป็นหมูลาบรสแซ่บ
อันนี้คิดคิดสูตรเองนะคะ แล้วก็ทำเองทุกอย่าง
นี่คุณสืบสกุลดูหน้าตาคุณศาสิมนต์สิ
คือเธอเป็นสาวสวยที่ตอนนี้เธอก็ยังสดใสอยู่
เหมือนกับเธอก็มีพลังในการสู้ชีวิตเนี่ยนะคะ
บอกว่าสูตรทั้งหมดที่ได้มาเนี่ยได้มาจากคุณยายแล้วก็แม่

แบบถุงเนี่ยเธอขายเป็นแพ็คนะ
แพ็คหนึ่งก็สองร้อยกรัมก็มีทั้งเนื้อหมูเนื้อวัว
แล้วเมื่อกี้ที่เธอบอกมีรสลาบด้วย
นี่เห็นไหมคะหมูแดดเดียวสูตรคุณแม่
สนใจเราขึ้นเบอร์ให้ด้วยค่ะอยู่หน้าจอ
คุณผู้ชมจะเข้าไปในเฟซบุ๊กก็ได้
พิมพ์ชื่อเพจของเธอพิมพ์แอนซิส
แล้วก็เริ่มขายได้มาประมาณสองอาทิตย์ค่ะ

ได้เงินมา หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าบาทแล้วนะ
ถือว่าเธอก็มีกำลังใจในการต่อสู้
แล้วดูสิตอนที่เอาหมูแดดเดียวเอาเนื้อแดดเดียวไปตาก

ซึ่งเธอบอกว่าตอนนี้ ทุกคนได้รับผลกระทบหมดแหละ
ตัวเธอเองก็จะต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอด
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ดูคลิปเธออยู่ตอนนี้ด้วยนะคะ
ใครที่ท้อลองหาความสามารถอื่นของตัวเองดู

คุณผู้ชมมีวิธีการในการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต
รวมถึงปรับเปลี่ยนเรื่องของช่องทางการทำมาหากินอย่างไร
ก็บอกต่อมาทางไลน์หน้าจอได้นะครับ